คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่ โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร

มาถึงก็เงียบเลยเอ้านี่คือมวยไทยสตอรี่นะครับทางไทยรัฐพอดแคสต์
วันนี้อยู่กับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
มาลุยกันต่อนะครับไทยรัฐพอดแคสต์เอกชัยไทยรัฐ
วันนี้เรามาพูดถึง รถถังจิตเมืองนนท์ครับ ตามสโลแกนเลย
เดินหน้าฆ่าลูกเดียวคือดูว่าแหมเป็นวลีที่โหด
แต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเพราะว่ารถถังเองเนี่ย
เป็นคนที่ต่อสู้นะครับเป็นนักสู้ที่สู้ทั้งสังเวียนชีวิตจริง
แล้วก็สู้ทั้งบนสังเวียนผืนผ้าใบ เดินหน้าลุยแหลกฆ่ามันนะครับ
จนวันนี้พี่ชัยโด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ
ไม่ใช่แค่นักมวยค่าตัวเงินแสน แต่ว่าใน วัน แชมเปี้ยนชิพเนี่ย
เขาคือนักชกค่าตัวเงินล้านแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า
ก็เด็กๆก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันนะบู๊ เออ
แต่ก่อนนั้นเขาใช้รถถังเกียรติชูโฉม ครับ
ครับก่อนที่จะมาเป็นรถถังจิตเมืองนนท์
ไอ้คำว่ารถถังนี่มันก็ต้องไอ้นี่เดินหน้าแล้ว

ถ้าไปอยู่ที่นี่ไม่ดีนะออกมาเมืองกรุงไม่ดีรถถังไม่ดี
ดูว่าเป็นนักมวยที่หัวไปก่อนตัว ครับ

ใช้ร่างกายเปลืองก็เลยคิดว่าโอ้โหคงจะไม่ได้มาถึงจุดที่เป็น
ซุปเปอร์สตาร์แบบนี้แต่สุดท้ายเขาก็มีการปรับเปลี่ยนสไตล์การชก
ถูกไหมพี่ชัย นะครับ การมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ครับ
อาวุธหลากหลายสมองมวยมากขึ้นนั่ง time machine ย้อนกลับไปหน่อยนะครับ
รถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยชื่อจริงว่าธินกรศรีสวัสดิ์ครับ
ก็เกิดที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับ
เป็นมวยใต้ใจเต็มครอบครัวเขาเนี่ยพี่ชัย
มีพี่น้องสิบคนเลย โอ้โหคุณพ่อขยันมากๆเลยนะ เยอะครับเยอะมาก
ครับ แต่ก็เป็นลูกชายแค่สามลูกผู้หญิงซะเยอะกว่า เออ
ลูกผู้หญิงเจ็ดคน แล้วต้องบอกว่าคือครอบครัวเนี่ย
ก็คุณพ่อกับคุณแม่ นะครับ แยกทางกันตั้งแต่เด็กนะครับ
แล้วก็ลำบาก ครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่าแบบยังไงอะ
เอ่อเก็บเศษเหล็กกระป๋องกระป๋องขายหาเช้ากินค่ำ ครับ
รถถังเล็งเห็นตรงนี้เห็นถึงความลำบากนะครับ
ก็เลยไปชกมวย แล้วก็แลกกับความเจ็บปวดนะครับ
ได้สตุ้งสตังมา นี่คือจุดที่เริ่มต้น ของรถถัง เกียรติชูโฉมหรือว่ารถถังจิตเมืองนนท์ครับ
ครับ เมื่อก่อนเด็กๆนี่ต้องบอกว่าอย่างที่เราพูดไปนะพี่ชัยเนาะ
หัวไปก่อนเลย เป็นมวยครับชกเขาชกมวยเป็นมวยพวกแข็งแกร่งแข็งแรงเดินชน อืม
เดินชน เป็นมวยแต่มาบู๊เลยชอบแลกชอบอะไร
ดูแล้วดูหูก็ดิเป็นกะหล่ำปีแล้วบี้หมดเลยไหม
พวกนี้โดนโดนหมัดโดนศอกเลย พวกมวย ครับ อืมใช่วงในโลม รันพันตูมัดรัดนะ
อะพอเข้ามาสู่ จากนครบาลสู่ภูธรเนี่ยจากภูธรสู่ นครบาล สิ มาสู่นครบาล
ครับอ่าพี่ชัยได้เห็นช่วงต้นต้นที่เข้ามาเลยไหมเป็นยังไงบ้าง
ต้นๆเข้ามาก็มามาชกที่เวทีมวยราชดำเนินนะ เออ
ก็มาพบกับขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ ครับ
กับขุนเดี่ยวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันประเภทพวกจังหวะหมัดศอกรุนแรง
ก็ทั้งไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ตอนหลังก็ไปมานี่ก็ไปเดินสายตามภูธร
ไปชกตามภูทร แล้วเสร็จปั๊บก็ตอน นั้น ใช่ ครับ เข้า มาแล้วกลับออกไปอีก เออ
กลับไปคือเข้ามาหรือคือเพื่อประเดิมดีมันก็คือชนะใช่ไหมครับ ครับ
ประเดิมไม่ดีไม่ไม่ชนะ อืม
ก็เลยกลับไปเดินสายภูธร ไปดูไปตามภูธรตอนนั้นอ้วนเมืองนนท์ก็
ก็เลยเอาไปจัดอยู่ ก็เลยเอามามาเริ่มเปิดค่ายมวยและจิตเมืองนนท์ อ่าฮะ
ที่นู่นบางบัวทอง ครับก็เลยเอารถถังมา แต่ได้จัดไปจัดมาก็ไปเข้า ครับ
ของศึกเกียรติเพชรของพี่ชุนเขา ครับ พีรพงศ์ธีระเดชพงศ์โปรโมเตอร์ศึกเกียรติเพชรเวทีลุมพินี ครับ
ครับ ชุนก็เอาไปประกบ ชกที่นี่เลยที่ช่องเจ็ดสี
ไปชกกับตอนแรกก็ ชนะมาหลายไฟต์แล้วไฟต์หลังนี่มาชกกับแสงเทียน
สอสอนสิงห์ ก็โดนแสงเทียนเนี่ยแกเป็นมวยทรหด ครับ
ไปเจอแสงเทียนเป็นมวยสูงยาว เตะขาเจาะยางรถถังแพ้น็อกอะ ขาเออ แทบ
ว่ามวยสูงยาวจะโดนซะเอง คาใจคนทั้งประเทศแล้วตอนหลังไม่มา
นี่ก็เหมือนกับว่าโอ้โหมึงล้มมวยหรือเปล่าแล้วก็หายไปเลย
ชนะสวยงามเลยหลายไฟ ก็ถือว่า พี่อ้วนเมืองนนท์ ผู้ ครับ
ลับไปแล้วเนี่ย เป็นอีกหนึ่ง ผู้ที่เป็นกำลังหลักเลย ในการปิดทองหลังพระความสำเร็จของรถถังจิตเมืองนนท์ แล้วไฟท์ที่รู้สึกว่าเป็นไฟท์ที่ แจ้งเกิดเป็นจุดเปลี่ยนทำให้กลายเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นนักมวยเงินหลายๆหมื่นเป็นนักมวยเงินเงินใช่ ครับ ครับ เงินแสนเนี่ยในช่วงระยะเวลาไหนพี่ ก็
ตอนที่ประมาณสักนับหลังนี่ไปประมาณสักสี่ปี เริ่มเริ่มขึ้นแล้ว ครับ
ขึ้นทำเนียบอะมวยเงินแสน เพราะเขาเป็นลีลาการชกที่ต่อย
สนุกเร้าใจไง ไม่เอาเปรียบแฟนมวยไม่เอาเปรียบคนดูที่ค่าคุ้มกับค่าตั๋วที่ซื้อ เออ
ศอก ไม่เหมือนกับพวกมวยติดชึ่ง ดูแล้วน่าเบื่อ นั่นคือจุดขายของ
ก็ไปเดิมพันที่ไอ้พัทยาชลบุรีนี่ไปชนะปืนกลครับถึง
พัทยาเลย แล้วตอนหลังก็มามามาแพ้ไอ้เนี่ยที่บอกว่าแพ้แสงเทียน ครับ
สสอนสิงห์ไว้โดนเตะขาคาใจไว้ที่ช่องเจ็ด หลังจากจากนั้นก็มาชนะ
เกาะสมุยเจ้าทะเลทอง แล้วก็มาแพ้ยอดเพชรแปงกองปราบไว้ที่อตก. ครับ
แล้วก็มาแพ้น้องพีพยัคฆ์คำพันธ์ที่อตก แล้วเนี่ยเริ่มเริ่มไอ้ดีขึ้นมาแล้ว
มีมาชนะ ที เค โอ ชาติชาย สิทธิ์ป๋านนท์ไว้ยกที่สามที่อตกครับ หลังจากนั้นก็เริ่ม
พระเริ่มใหญ่ขึ้นร่างกายเริ่มใหญ่ ขึ้นครับ ก็ขึ้นมาชกกับระดับสิบแสนชนะสิบแสน ต่ เออเอ
เอียวเจริญเจริญทองภูเก็ต ชนะ ที เค โอ เด่นสยามสพันสุวรรณที่อ้อมน้อย ครับ
เริ่มมาชนะมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพล แล้วเสร็จก็มาชิงแชมป์ได้มีโอกาสชิง
ครับ แล้วก็ ครับ ก็มาตอนหลังก็มามาแพ้แพ้บัวไอ ก็ ครับผมต่อพี่

จากนั้นก็มาชนะปากกาเหล็กต่อหลักสองเนี่ยทำเนียบเงินเงินแสนแล้วครับ เข้าสู่มวยเงินแสนชนะเพชรดำเพชรดีคาริมี่ ชนะคะแนน เพชรน้ำงามอขวัญเมือง ชนะรถเหล็กเจ้าทะเลทอง ชนะที อืม

โป้งเสกสรรเมา ครับ ในช่วงต้นยกเลยถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ
นั่นคือไฟล์ที่ยังติดตาตึงใจผมอยู่ถือว่าการมาของรถถังเนี่ย
มามาไปไปก็จริงแต่ว่าพอตั้งลำได้ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปีก็ติด
ทำเนียบติดลมบนอยู่ในใจของแฟนหมัดมวย ซึ่งแน่นอนครับว่ากว่าจะมา
ถึงตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่ใช้เวลานะครับแล้วก็รถถังเองเป็นคนที่มี
วินัยในการฝึกซ้อมมากนะครับเทรนเนอร์ส่วนตัวยังบอกเลยว่าอื้อหือ
เวลาจับเป้าให้รถถังอะ พลาดไม่ได้นะ ถ้าพลาดเนี่ยคือรถถัง อืม
เขาก็ใส่เต็มอะใส่เต็มแม็กอะนะครับถ้าพลาดนี่อาจจะมีมีมี
มีหลับมีนับมีน็อกได้เลยนะตอนซ้อมนะนะครับก็ถือว่านี่เป็นอีก
หนึ่งจุดที่ทำให้รถถังเนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับความพยายามและความขยัน
คือแน่นอนว่าเขาไม่ได้สู้เพื่อตัวคนเดียวเขาสู้เพื่อครอบครัวเพื่อครอบครัว
นะครับรถถังเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างมาก
แล้วก็แล้วก็ไอ้ลีลาการชกของเขาอะ ก็เป็นที่แบบว่าไอ้ต่างประเทศต้องการอือฮึ
อ่า ตอนนั้นจังหวะว่าพอดีไอ้เนี่ยพี่อ้วนครับ
แกก็เสียชีวิต เสียชีวิต ตอนนี้ก็ซอเอก็เลยต้องอันนี้เลย ครับ
เป็นเป็นภรรยาของพี่อ้วนเมืองนนท์ก็ต้องพาทัวร์เลยญี่ปุ่น ครับผม
ไปญี่ปุ่นไปเมืองจีน เนี่ยพาไปต่อย มีไปยุโรป อืม
ไปอะไรไปชกครับต่างประเทศ แต่ว่าที่ติดตามากที่สุดก็คือการชกใน
ล้าน แต่พูดไปพูดมานี่แกก็มาเกี่ยวโยงกับไทยรัฐ ครับ
The Fighter มวยของเสี่ยเอี๊ยงอะนะครับ แกเองก็เข้าไปแซวในใน อืม
ไลฟ์สดตลอดนะ ไม่แน่นะพี่ชัยนะ อาจจะมาชกในรูปแบบของ ครับ อืม
มวยสากล The Fighter ที่ถ่ายทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะรถถังอะเออ
ก็วางเป้าหมายว่าคิกบ็อกซิ่งก็จะเอา ในเรื่องของ mixed martial art อืม
ก็อยากจะลองสู้ดูสักครั้ง
ตัวรถถังเองเนี่ย เขาถ้าพูดถึงว่าเขาชกมวยนะ อือฮึ ครับ
เจอมวยประเภทจังหวะฝีมือด้วยกันแกไปไม่เป็นเหมือนกัน อืม
ก็แพ้ด้วยแพ้พวกไข่มุกขาวแพ้ก้าวหน้าอย่างเงี้ย
ไม่เป็นมวยเลย แต่เจอพวกบู๊ด้วยกันนะ เออ
เสกสรรกับเสกสรรเนี่ยใช่ ไหมต่างคนต่างโดนต่างโดน เออ
รถถังทนได้ ขนาดกระสุนเจาะเกราะยิงไม่เข้านะภาษาอะไร
กระสุนเจาะเกาะเนี่ยนะ อันนั้นรถถังที่ มันเป็นรถถัง แล้วไม่ใช่คน ใช่ป่ะนับภาษา อะไรหมัด หมัดแข้งเออ
เออแต่ช่วงหลังก็แบบก็มีหลายคนแซวเยอะนะ
ว่าพอเริ่มมาอยู่ในจุดนี้ก็มีลูกถอยบ้าง
ลูกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือน เมื่อก่อน มันต้อง ประหยัดร่างกายแล้ว
ใช่ไหม พี่ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหบูยันอีกหน่อยก็ คุยไม่รู้เรื่อง
ยืนคุยกับต้นไม้ คุยต้นไม้ ใช่ ก็ควรจะไปคุยกับต้นไม้บ้าง ไปคุยกับเสาไฟฟ้าบ้าง
ก็มีการยืดหยุ่น ไปตาม ระยะ เวลาของร่างกามันต้องยืดยืดหยุ่นครับร่างกาย ร่างกาย
ครับและอย่างก็คือประสบการณ์จะสอนเองสอนเอง
ว่าอะไรควรผ่อนอะไรควรที่จะจะทำใช่ไหมเดิน
นี่มันมันนึกไปถึงแฟนสาวเขาเนอะ
ตอนนี้ก็คงจะใส่คอนเวิร์ตกันแล้วเนอะ ใช่ นี่อีกเป็นอีกหนึ่ง สแตมป์เหรอ โอ้โห
ซุปเปอร์สตาร์คู่รักนักสู้ เห็นเขาไอ้นี่ให้กำลังใจกันตลอด
แล้วชกรายการเดียวกันเดินทางไปต่างประเทศอะไรด้วยกันครับ
ล่าสุดรถถังก็ชกไว้นะครับแล้วก็หลายสื่อก็พาดหัวข่าวนะ
ว่าตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินเก็บทองอีกก้อนหนึ่งเพื่อว่าจะรักษาคุณพ่อนะครับครับ
คุณพ่อก็ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สามนะครับ
ทั้งความสามารถความตั้งใจที่มาถึงตรงจุดนี้ได้
แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ลืมคือเขาทำเพื่อครอบครัวตลอดวินาทีที่เป็นนักสู้
อีกอย่างหนึ่งตัวรถถังก็ถือว่าไอ้นี่ฮะเป็นเป็นนักมวยที่ไปอยู่ค่ายดีด้วย
เพราะเทิดค่ายของจิตเมืองนนท์เนี่ยของคุณสมจิตเนี่ยบางทีชนะนี่เอาไปเต็ม
ครับแถมมีอัดฉีดเทิดแพ้นี่เขาจะหัก แพ้ก็จะหักครึ่งให้นักมวยครึ่งหนึ่ง อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาดูแลเงินดีบริหารเงินดีไปรู้สึกก็ไปสร้างบ้านให้ครอบครัว

ไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าครอบครัวนะ ในในหมู่ของน้องๆนักมวยเขาก็ต้องเรียกว่าเป็นจ่าฝูงก็ได้ ครับ
เวลาน้องๆนักมวยเนี่ยขาดเหลือ หรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าใคร
แล้วพี่เอกเข้าไปหาบ้างไหมครับขาดเรือ

คือยังไม่ได้อ้าปากเขาก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับ
ซ้อเอจิตเมืองนนท์สุนทรีโลหะพืชเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าน้องในค่ายเนี่ยใครที่อยากจะทำธุรกิจ
อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยากเปิดร้านขายน้ำ
ถ้ามาอธิบายมาเล่าโปรเจกต์ให้รถถังฟัง
เขาให้เงินไปทำทุนนะ แสนสองแสนเมีย
เออจิตใจไม่ธรรมดานะครับรถ ถังนะครับอืม
ทั้งสังเวียนผืนผ้าใบแล้วก็ทั้งสังเวียนชีวิตจริง
ช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือน้องในค่าย
สงสัยไหมว่าทำไมแกใส่ทองเยอะ

เออหลายคนสงสัยเหมือนกันนะ อ้าว

เท่าที่สืบทราบมาเนี่ยเหมือนกับว่า
มันเป็นเป็นความยากลำบากที่เป็นปมในใจว่า
ไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งตัวเขาเองจะมี
สตุ้งสตางค์มีเงินทองขนาดนี้
แล้วเหมือนกับว่ามาปลดแอกความลำบากของตัวเอง

อยาก ซื้อทองใส่บ้างพอมีตังค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ดีอะ
มันดีอะเก็บเก็บเงินเก็บทองอะดี

ถ้าไปเก็บเก็บกิ๊กเก็บอะไรไม่ค่อยดีครับ

นี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ
เรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าชื่นชม
พัฒนาการของการเป็นนักสู้นะครับ

ก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
แล้วก็พอมาถึงจุดนี้เขาสามารถต่อยอดเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกได้
เป็นนักมวยที่ผมเชื่อว่าน้อยคนนะครับที่จะเป็นนักมวยค่าตัวเงินล้าน
ทุกวันนี้นักมวยค่าตัวเงินแสนก็ยากแล้วนะพี่ชัยนะ
ครับ เออนะครับ
นี่คือรถถังนะครับแล้วก็เรื่องราวที่เราได้ยินจากคนรอบข้าง
มีแต่เรื่องที่ดีเรื่องที่สันเสริญซุปเปอร์สตาร์คนนี้นะครับ
รวมไปถึงลีลาสไตล์การชกบนเวทีแน่นอนครับเป็นที่ยอมรับกับแฟนมวย
ไม่ใช่แค่ทั้งประเทศ แต่ว่าทั่วโลกพี่ชัย
ครับ ระดับโกอินเตอร์ครับไม่ ธรรมดาครับ อืม
นี่คือเรื่องราวของรถถังนะครับแล้วก็ตอนต่อไปเนี่ย
เราจะพูดถึงยอดมวยไทยอีกหนึ่งคนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือ
โดยเฉพาะแกเองเนี่ยโอ้โห เชื่อไหมว่าแฟนมวยต่างประเทศนักมวยต่างประเทศเนี่ยชื่นชอบขนาดที่ว่า ยอมเจ็บเนื้อเจ็บตัว สักรูปแกลงไปบนแขนน่ะจะมีสักกี่คนที่คุณยอมสักรูปใครบนแขนตัวเองมันลบไม่ได้นะ
แล้วก็ไอ้นี่ฉายาจอมผ้ากำม้า

ทำไมถึงจะเรียกว่าจอมผ้าขาวม้า

เอาส่วนนี้ครับเรื่องราวของยอดมวยอีกหนึ่งคนของประเทศไทยอย่างรถถังก็จบลงนะครับแล้วก็ อี พี หน้าติดตามเรื่องราวของโค้ชมวยสารคามแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
วันนี้มวยไทยสตอรี่เอกกับชัยลาไปเลยขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่โดยชัยไทยรัฐและ